ไปที่เรื่องร้อน เดือดเดือดในทวิตเตอร์กัน บ้างนะคะ โอ้โฮ ค่ะ

โมมนชนกค่ะกับการไลฟ์สดของเธอช่วงเก็บตัวโควิด สิบเก้า ค่ะ
คอนเทนต์ไลฟ์สดของเธอก็มาแบบแสบๆคันๆนะคะที่บอกว่าอยากคุยกับทุกคนแก้ เบื่อ อืม
เพราะต้องไปทำอะไรที่ไม่อยากทำแต่ไม่รู้สาวโมไปเก็บกฎอะไรมานะคะ
แฟนคลับถามอะไรก็เหวี่ยงใส่ไปทุกสิ่งเลยถามอายุก็ให้ไปดูวิกิพีเดียสิจ๊ะ
อยู่ก็สั่ง เอฟ ซี ให้มีสติด้วยไม่เหมือนไลฟ์ก่อนของเธอนะคะที่สดใสน่ารักนะคะ
จนมีคนเอามาเทียบว่าเป็นแฝดคนละฝาหรือเปล่า เป็นมุนิน มุตา เออหรือกาสลองหรือสองปีบแบบ โอ้โหขนาดนั้น
คุณผู้ชมค่ะตัดสินหน่อยมีคลิปมาให้ชมจ้ะ
แจกแฟนคลับหน่อย แจกอะไร แจกอะไรยังเอาตัวไม่รอดเลยเนี่ย ทุกวันเนี้ย
นี้ดูไม่น่ารักเลย ใช่ แหม
เป็นยังไงคะจากที่ฟังกันไปแล้วเจ็บจี๊ดแบบนี้แน่นอนค่ะ
โมมนชนกเละเป็นโจ๊กเลยคุณผู้ชมค่ะ
โดนชาวเน็ตหวดกลับยับเลยนะคะจนต้องออกมาโพสต์ขอโทษตามธรรมเนียม
งานนี้ค่ะไม่มีเหตุผลใดแก้ต่างเจ้าตัวเขียนชัดนะคะน้อมรับผิดนะจ๊ะ
และจะนำคำตักเตือนของแฟนไปปรับปรุงตัวเองด้วย

ใช่แล้วนะคะ จริงๆแล้วคือชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์หลังจากที่เธอขอโทษแหละว่าแบบ อุ๊ยขอโทษจริงหรือเปล่าทำไมออกมาแบบเร็วเกินไปหรืออะไรอย่าง เงี้ยแต่ ก็มีแบบหลายๆคนก็เป็นกำลังใจให้กับเธอนั่นแหละนะคะ ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็นบทเรียนให้กับเธอได้ อืม เออ นะ คะ เออ